ช่วงสายที่ผ่านมานะคะเกิดเหตุระทึกที่สนามบินสุวรรณภูมิ
กับสายการบินแอโรฟลอตของรัสเซียค่ะ
โดยผู้โดยสารชาวตุรกีมีพฤติกรรมน่าสงสัยนะคะ

จากนั้นก็ได้ควบคุมตัวไปสอบสวน
เบื้องต้นไม่พบวัตถุต้องสงสัยหรือว่าวัตถุอันตรายค่ะ
และล่าสุดสายการบิน Aeroflot ได้ทำการบินออกจากสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ
ตำรวจภูธรท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ
ได้นำตัวหญิงชาวตุรกีมาสอบสวน
หลังจากได้รับแจ้งจากสายการบินแอโรฟลอต
พบว่าผู้โดยสารสัญชาติตุรกีมีพฤติกรรมน่าสงสัย
เป็นชายหนึ่งคนและหญิงหนึ่งคน
ซึ่งหญิงชาวตุรกีได้คุยโทรศัพท์

ลูกเรือของสายการบินได้ยินประโยคดังกล่าว

ปตันเกรงว่าจะมีการวางวัตถุระเบิด
เพื่อให้ตำรวจนำตัวหญิงชาวตุรกีดังกล่าวไปสอบสวน
และพาตัวไปยกเลิกการเดินทาง
ซึ่งผลการสอบสวนไม่พบความผิดปกติ
โดยตำรวจระบุว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดค่ะ

ผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ

เปิดเผยว่าช่วงเวลาประมาณ สิบนาฬิกาสี่สิบนาที
ศูนย์รักษาความปลอดภัยท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
ได้รับแจ้งเหตุจากเจ้าหน้าที่สายการบินแอโรฟลอต
ว่าต้องเลื่อนเที่ยวบินดังกล่าว
มีผู้โดยสารประมาณ สามร้อยยี่สิบสอง คน

เนื่องจากตรวจพบว่าผู้โดยสารมีพฤติกรรมน่าสงสัย
และอาจเป็นอันตรายต่ออากาศยาน
ได้นำเครื่องเข้าจอดที่หลุมจอด
บริเวณดับเพลิงด้านตะวันออก

เข้าตรวจสอบด้านความปลอดภัยอย่างละเอียดอีกครั้ง

ปฏิบัติตามขั้นตอนแผนฉุกเฉินบทที่เก้า
เรื่องการขู่วางระเบิดอากาศยาน
โดยนำผู้โดยสารลงจากเครื่องบิน

และนำสัมภาระของผู้โดยสารลงจากเครื่อง

แต่ก็ไม่พบวัตถุต้องสงสัยว่าเป็นวัตถุระเบิด

ได้นำผู้โดยสารไปพักรอภายในอาคารผู้โดยสาร
และขึ้นบินอีกครั้งในเวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ